มาดูเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นที่ปฐุมธานีสามคนนะฮะอ่า
เขาก็ได้รับการแจ้งจากรุ่นพี่

เนี่ยมีอีกแก๊งหนึ่งคู่อริ
โยนขวดเข้ามาใส่บ้านเขา
ก็ไปกันเลยสามคนขี่จักรยานยนต์ไป
สปาต้าทั้งไม้เบสบอล
ปรากฏว่าถูกดักยิงฮะ

อีกสองคนนี้วิ่งหนีนะฮะแต่ก็เจ็บนะครับ

รถเสียหลักล้มนะครับกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
มีสองคนลุกขึ้นวิ่งหนีอีกคนนึงถูกยิงฟุบลงกับที่เลยนะครับ
ห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาแถวหน้าปั๊มซัดโก้สาขาสามโคก
ก่อนถึงสามแยกไฟแดงวัดสิงห์ถนนปฐุมธานีสามโคกที่ปฐุมธานี
นี่ฮะทางกู้ภัยพอได้แจ้งเหตุนะครับก็มาช่วยเหลือ
พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคนเจ็บแต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้นะครับ
เสียชีวิตนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต เป็นเยาวชนชายชื่อนายสราวุธ
อายุสิบเจ็ดปีถูกยิงเขาที่ราวนมด้านซ้ายนะครับ
นัดเดียวนะฮะแต่ว่าเสียชีวิตเลยอีกสองคนก็เจ็บเล็กน้อยนะครับ
หลังจากที่รถล้มแล้วก็พยายามวิ่งหนีกันอ่า
มีไม้คมแฝกเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อนของผู้ตายสองคนที่บาดเจ็บเนี่ยฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคน
ผู้ตายเป็นคนขี่มาถึงหน้าเทคโนโลยีปฐุมธานีเจอกลุ่มวัยรุ่น
ขี่จักรยานยนต์สองคันไล่ตามมาก็เลยพยายามขี่หนี
กลุ่มผู้ก่อเหตุได้ปลาขวดใส่นะครับแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ด้วย
นี่เขาก็พยายามเร่งเครื่องหนีกันแต่ไม่ทันฮะ
เสียงปืนดังขึ้นสองนัดแล้วก็มาถึงที่เกิดเหตุหน้าปั๊มน้ำมัน
มีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งแล้วรถก็ล้มคว่ำ
สองคนที่นั่งซ้อนก็รีบลุกขึ้นวิ่งหนีเข้าปั๊ม
คนร้ายก็ขี่รถหนีไปทางอำเภอสามโคกส่วนเพื่อนคนขี่เนี่ย
ถูกยิงฟุบอยู่ที่พื้นค่ะกู้ภัยมาช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่ทัน
เสียชีวิตนะครับก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีเพื่อนรุ่นพี่โทรมา
ตอนที่นั่งเล่นกันอยู่ที่บ้าน ว่ามีวัยรุ่นก่อกวนมาโยนขวดใส่เขา
บ้านอยู่แถวแถวตำบลกระแซงอำเภอเมืองปฐุมธานีมาช่วยหน่อย
ก็เลยออกไปกันแล้วก็ไปเจอคู่อริกลางทางก็เลยถูกไล่ยิงแบบนี้นะครับ
แม่ของผู้ตายบอกว่าลูกชายบอกว่าจะไปส่งเพื่อนที่บ้าน
นี่บอกแม่แบบนี้ แล้วพอช่วงดึก ก็มีเพื่อนของลูก
โทรมาบอกว่าลูกชายถูกไล่ยิงทีแรกคิดว่าลูกคงไม่เป็นอะไรมาก
ก็เลยรีบเดินทางมาดูนะครับอ่าแต่ว่าไปมาครับ
ยังไม่ทันจะไปถึงที่จุดเกิดเหตุเลยมีญาติโทรมาบอกว่าลูกตายแล้ว
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าลูกถูกยิงเพราะอะไรและใครยิงในที่เกิดเหตุ
ตอนที่ไปก็ไม่เจอเพื่อนลูกเลยนะฮะที่ไปด้วยกัน
เพื่อนเพื่อนขับรถไปไหนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วมีคนเอาขวดไล่เฟี่ยง
แล้วก็โทรมาตามว่ากลับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยให้มาไปรับให้แบบกลับไม่ได้อะ
คือตาม เออแล้วทีนี้ก็มีเรื่องกันพอไปตามก็ตีกันแบบ เป็นคดีอะ
ก็เจ็บกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำเรื่องเสร็จแล้วก็คือชดใช้ค่าเสียหาย
ดำเนินคดีทำอะไรกันแบบตกลงกันเรียบร้อยเสร็จสับเรื่องก็จบไปหมดแล้วค่ะ
เตือนตลอดว่ารักเพื่อนให้น้อยน้อยหน่อยรักตัวเองให้เยอะหน่อยรักแม่บ้าง
แล้วเขาว่ายังไงบ้างครับเขาบอกผมก็รักแม่ตลอดแหละ
ผมไม่ได้รักเพื่อนมากไปกว่าแม่เลยแต่ยอมรับเลยว่าลูกหนูอะ
แบบรักเพื่อนมากอะใจใจกับเพื่อนแบบใจเกินเกินร้อยอะ
ไม่ว่าเพื่อนจะโตมามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คือมันยอมที่จะออกไปอะ
ยอมยอมแม้กระทั่งแบบเคยทะเลาะกันว่า
เลือกไหมบัสเลือกแม่กับเพื่อนบัสจะเลือกใครบอกแม่ก็รู้ว่าผมก็รักแม่
แต่คือเพื่อนมีปัญหาจะให้ผมทิ้งได้ไง นี่แม่พูดถูกเลยนะ ค่ะ
แต่แม่คนนี้เนี่ยต้องเสียลูกไปแล้วนะฮะ
ลูกตลอดว่ารักเพื่อนน้อยหน่อยคือรักตัวเองบ้างรักแม่บ้างเนี่ย
บางทีวัยรุ่นบางคนเพื่อนบอกอะไรปุ๊บไปเลย อ่าแล้วเอาง่ายง่ายตรงนี้เนี่ย ใช่ไง
พอถูกยิงล้มฟุบรถล้มเนี่ย ตอนนั้นสองคนที่มาด้วยก็วิ่งเลยนะ อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าว่าใครถูกยิงบ้างอะแต่ไม่รู้ว่ารถจักรยานยนต์ล้มก็ไปก่อนแล้ว
ก็หนีแล้วอะ ค่ะ ใช่ไหม คือถ้ารักกันจริงมันต้องยืน
ยืนแล้วก็รอรับกระสุนกันแล้วก็ดูกันว่าเฮ้ย
เราสามคนเราเป็นอะไรกันหรือเปล่าเราเฮ้ยเราต้องไปด้วยกันนะ
เราอยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกันรอดด้วยกันตายก็ตายด้วยกัน นี่ไง
ดังนั้นสำคัญที่สุดต้องรักตัวเองให้มากมาก รถล้มมันไปเลยเห็นไหมฮะ
น้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับความคืบหน้าของคดีสพสามโคก
ได้นำตัวเพื่อนผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะครับอ่า
แล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับตัวไปแล้วทางภูมิกับการสพสามโคกบอกว่า
กำลังไล่ติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างอยู่นะครับ
เพื่อจะติดตามตัวคนร้ายเบื้องต้นเพื่อนผู้ตายบอกว่าไม่รู้ว่ากลุ่มก่อเหตุเป็นใคร
เพราะกลุ่มของเพื่อนผู้ตายเคยมีปัญหากับวัยรุ่นหลายที่อืม
เลยไม่รู้ว่ากลุ่มไหน มีเยอะจัด โอ้โห
คืนเกิดเหตุก็เนี่ยแหละก็อย่างที่คุณแม่บอกอะ
เคลียร์ให้กับรุ่นพี่ เคลียร์กันเสร็จจบกันแล้ว ค่ะ
นึกว่าจะจบขากลับโดนฮะอืมอ่า
ไม่น่าเลยน้องเอ้ยต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้ นะคะ